คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ เกิดขึ้นที่พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยเข้ามาเที่ยววันไหลวันสุดท้ายของพนมสารคามเที่ยวอยู่ดีไม่ว่าดีค่ะ
เมาเมาเสร็จปุ๊บทะเลาะวิวาดกันสุดท้ายค่ะ
คว่างทั้งอิดทั้งขวดทั้งไม้ปลิวว่อนเลยนะคะ
แล้วตำรวจที่เข้ามาระงับเหตุนับสิบราย
ก็ต้องหลบเหมือนกันนะกลัวตายเหมือนกันไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
เกี่ยวต้านไม่รู้อ่ะถูกมากเลย
เออพอดื่มน้ำเมาแล้วมันก็คึกนะ
คึกเสร็จปุ๊บก็เนี่ยค่ะภาพที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ
ขายที่เขาก็อยู่ในพื้นที่เขาไม่ได้สนุกกับคุณหรอกนะ
แล้วโชคดีมากเลยนะคะว่าคนแถวนั้นเนี่ย
เขาไม่โดนลูกหลงถึงแก่ชีวิตหรือได้รับความเสียหายนะคะ
แต่ก็มีผู้บาดเจ็บก็คือเป็นวัยรุ่นสองกลุ่มที่เขาตีกันนั่นแหละค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนหลังศูนย์สายพนมบ้านสร้าง
อำเภอพนมสารคามนะคะคือจะบอกว่าในจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมเห็นไหม
ตำรวจเนี่ยนับแล้วก็สักประมาณสิบชีวิตนะคะ
พยายามที่จะไปห้ามไประงับเหตุ
แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวนะต้องหลบเหมือนกัน
วัยรุ่นสองกลุ่มนี้ค่ะเขาปลาเขาคว่างกันปลิวว่อนไปหมดเลยนะคะ
คือก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งสุดท้ายก็สามารถระงับเหตุเอาไว้ได้นะคะ
ส่วนตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยพอเหตุการณ์สงบลงปุ๊บค่ะ
นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปสำรวจกันหน่อยพบว่าร้านค้าค่ะยังปิดอยู่เลย
เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานด้วยนะคะ
ส่วนบนพื้นถนนก็ยังคงมีเศษแก้วต่างที่ตกแตกอยู่
แต่จะบอกแบบนี้นะคะว่าไม่มีใครหรอก

ข้อมูลบอกแต่เพียงว่าตอนแรกเนี่ย
แก๊งวัยรุ่นเข้าปลาขวดใส่กันก่อน
แล้วจากนั้นก็เลยเกิดเหตุชุลมุนตามมาในภาพอะค่ะ
คือภูมิกับสพพนมสารคามบอกว่าเบื้องต้น
ยังไม่มีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายตอนนี้ทยอยเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว

ระหว่างนี้ก็จะมีการสอบปากคำแล้วก็เตรียมแจ้งข้อหา
เดี๋ยวก็ต้องดูไปตามพยานหลักฐานที่มันปรากฏนะคะ